สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งครับ
ครับพี่เมื่อเช้ามีเรื่องจะเล่าโอ้โหคุณชนะ ไปเติมน้ำมันมาโอ้โหอารมณ์เสียแต่เช้าเลย ยังไง
ทำไมอะครับ ก็เด็กปั๊มนี่ครับเปิดกระจกมาเด็กปั๊มบอกว่าพี่พี่เต็มเบ้า
เฮ้ยแล้วเราทำไง เราก็บอกโอ้โหไม่เต็มเราจะมาเติมหรือไง
เออโถ่เอ้ยถ้ามันเต็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเติมหรอก
ไม่เด็กปั๊มเขาก็ถามดีๆไงจู ด้ง ว่า ว่าพี่จะเอาเต็มถังหรือเปล่าครับ อ๋อ อ๋อก็ ถามว่า เออเออ อ๋ออย่าง ไงนี่เองโถ
ถึงว่าเมื่อเช้านี่ผมก็เดินมาทำงานเลย จอดรถไว้ทำงานเลย เออเลยจอดรถไว้
สรุปว่าไม่เต็มหรือเต็มกันแน่ ก็เวลาเขาเติมน่ะก็เติมเต็มถังครึ่งถังก็ว่าไป
สรุปว่าพวกเราเนี่ยเต็มกันไหมคะเราสามคนตอนนี้สติปัญญาครบเต็มกันหรือเปล่า
ขำยามบ่ายจากน้องจูด้งนะครับ

ยืนกินต้นกล้วยใกล้บ้านประชาชน
ถึงขั้นต้องไล่กลับไปนอน
อุกอาจวัยรุ่นสองกลุ่มคำเมนต์กัน
ชักปืนยิงสนั่นผับล่าสุดตำรวจตามรวบมือยิงได้แล้ว
วุ่นวายทั้งโรงเรียนครับนี่จ่าช้ำรัก
เกิดอาการเครียดปีนอาคารเรียนขึ้นไปนั่งบนอาคารสูงเกือบสิบเมตร
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

เอาครับคุณผู้ชมเริ่มจะส่งข้อความไลน์กันมาแล้วนะ
เมื่อต้นเบรกเราพูดถึงเรื่องของน้ำมันไปไงจูด้ง

ก็คือบางคนบอกว่าต่อให้น้ำมันแพงไม่เป็นไร
แค่น้องบอกว่าคิดถึงมาหาหน่อยน้ำมันลิตรละร้อยก็จะไป
คนเรามันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่เงิน
คือเรียกได้ว่าต่อให้เป็นสุไงโกลกหรือว่าเชียงใหม่
แต่ถ้าเกิดว่าเธอบอกมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็เหมือนแค่ปากซอย

เรื่องพวกนี้เต็มที่อยู่แล้วอย่างนี้ฮะความสุขสนานรออยู่
ใช่ครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องสีกันหน่อย
คุณลุงท่านนี้ไม่รู้ว่าลุงทาสีหรือสีทาลุง

กิดยิ้ม

นี่คือลุงเขาทาสีฮะ
ไม่ต้องโหชุบแป้งทอดได้เลย

เจ้าของคลิปเนี่ยเขาจ้างลุงมาทาสีบ้านครับเป็นลุงที่สนิท

บอกว่าลุงมาทาสีหน่อยสีฝ้าเนี่ย
ลุงเขาก็ถ่าแต่โอ้โหพอไหนได้ดูดิฮะ

อุ้ย

คือชุบสีมาปุ๊บแทนที่จะติดที่ฝ้าเพดานเต็ม
แต่ครึ่งหนึ่งหยดใส่หน้าลุงไปหมดแล้ว

ใช่ถ้าเปื้อนหน้าก็ไปหาที่ลงที่ล้างให้ดีแล้วกัน

ใช่ไหมที่จะทายังไงไม่ให้มันหยดใส่หน้าตัวเอง

คุณผู้ชมคนไหนคิดออกบอกเราหน่อยนะ

ไปดูสกิดยิ้มที่สองกันบ้างครับคุณผู้ชม
พาไปดูเรื่องความรักข้ามคลองจะสนุกขนาดไหน

คนที่ส่งที่สุดแล้ว
ใจเมื่อฟ้าตั้งบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ น้อง พี่รักจริง ว่าน้อง รักกันรักกัน
เฮ้ยแต่เพลงนี้มันใช่นะคุณจูด้ง

หัวสะพานตรงกันมาบอกรักกันนะรักกันทักที

ก็ต้องเต้นสู้ โอ้เต้น
แหวกคลองคุณเคยได้ยินคำว่าแหวกคลอง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยวงนี้
แต่ว่าบังเอิญไปเห็นพอดีอุ้ยสาวสวยมากเลยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
คือนักดนตรีเนี่ยคือเป็นผู้ชายล้วนเลยนะ

ก็เลยพร้อมใจกันเล่นเพลงนี้
คือเพลงรักข้ามคลองของศิลปินชายเมืองสิงครับ
แต่ผู้สาวที่อยู่ฝั่งตรงนั้นเป็นยังไง
ไม่เขินนะจ๊ะเต้นสู้กลับไปเลยครับ

ใช่ คนดูเยอะมากสุดจริง ครับนี่ ห้าล้านวิว สุดจริง คือใครฟังก็สนุกไปด้วย
ใช่ นะคะ นี่ถ้าอย่างที่จูด้งบอกนั่นแหละถ้าเป็นผมอยู่ฝั่งกระโน้นนะผมโดดข้ามเลย
ลากแล้วลากเลยนะ ลากไปกินในน้ำเลย ลากอะไรฮะ
คนหรือเปล่าหรือว่าตัวอะไร
คุณก็ลองคิดเอาเองแล้วกันพฤติกรรมแบบนี้ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา
เออสนุกสนานกันไปไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนถ้าได้ยินเพลงแล้วก็คึกคักขึ้นมาทันที

ไม่ว่างการตามสบาย
กลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับอัปเดตกันเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า กันหน่อยหลายคนอาจจะเริ่มมองข้ามกันไปแล้วเพราะมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมค่ะครับ ครับ ใช่และยังต้องฉีดอยู่หรือเปล่าหรือถ้าจะฉีดเนี่ยมีให้ฉีดไหม มีครับเรียกได้ว่าเปิดโอเพ่นกันเลยทีเดียว

ที่นี่เลยครับศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
ได้รับการจัดสรรมาในรอบเดือนมิถุนายนนะทางศูนย์นะฮะ
จะให้บริการจนถึงวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้า นี้เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สองกรกฎาคมเนี่ย
ท่านที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปจากคนไทยต่างชาติต่างด้าวในระบบและนอกระบบ
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามหรือตั้งแต่เข็มสี่ขึ้นไปตามความสมัครใจ
เพราะว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อมันใหญ่นะประตูหนึ่งครับ
หาง่ายเลยครับประตูหนึ่งนะครับตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าไปจนถึงสิบหกนาฬิกา
หากได้รับการจัดสรรวัคซีนรอบใหม่แล้วก็จะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบต่อไปนะ

บอกหมายเหตุหมายเหตุเอาไว้นิดนึงนะสำหรับผู้ที่จองคิวหรือมีนะ
สำหรับเข็มที่สามเข็มที่สี่ก็เป็นวัคซีนไฟเซอร์แล้วเนี่ยนะคะ
สามารถที่จะแจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนเปลี่ยนเป็นโมเดอร์น่าได้ที่ประตูหนึ่งเหมือนกัน
หรือสำหรับใครที่จะฉีดเข็มกระตุ้นก็สามารถเลือกรับบริการรูปแบบการฉีดได้
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดกล้ามเนื้อเต็มโดสกล้ามเนื้อครึ่งโดสหรือว่าฉีดที่ชั้นผิวหนังก็ได้
รวมถึงคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็สามารถระบุความต้องการได้เลย
และไม่ได้มีแค่วัคซีนโมเดอร์นาเท่านั้นนะครับ
ยังคงให้บริการต่อไปตลอดเดือนกรกฎาคมนะครับ
วัคซีนไฟเซอร์ฝาสีม่วงสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป
รับบริการได้ที่ประตู สอง ครับ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี รับบริการได้ที่ประตู สาม ครับ ส่วนวัคซีนแอสตราเซเนกาและซีโนแวครับบริ
ได้ที่ประตูสองครับ เรื่องนี้มติที่ประชุมอนุคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคครั้งที่สี่
เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยแนะนำให้ประชาชนทุกคนควรได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นอย่างน้อย
เข็มที่สามเนี่ยต้องมีเป็นพื้นฐานแล้วนะคะและสำหรับเข็มกระตุ้นต่อไปก็ทุกสี่เดือน
ทั้งหมดเนี่ยก็ให้เป็นไปตามความสมัครใจและความจำเป็นตามดุลยพินิษฐ์ของแพทย์คือบางคนอาจจะเจ็บป่วย
บางคนอาจจะสูงอายุบางคนอาจจะมีปัจจัยแตกต่างกันไปก็เป็นเคสบายเคสนะคะ
แต่ว่าสำคัญคือผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ต้องฉีดคืออายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ
ผมแนะนำแบบนี้ปรึกษาแพทย์ก่อน
ให้สบายใจที่สุดแล้วจะฉีดไม่ฉีดก็ค่อยว่ากัน
ยังไงคุ้มกันเอาไว้ก่อนแหละนะหนักจะได้เป็นเบาค่ะ
มาดูเรื่องของอะไรกันบ้างต่อดี
ช้าง นี่เลยค่ะตัวนี้มันมาอีกแล้ว อุ้ยน้องละมุดมุดมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ละมุด
คราวนี้นะคะมันมากินต้นกล้วยใกล้กับบ้านประชาชน
ชาวบ้านเขาก็ต้องจุดพลุไล่เลยสิคะ
ไปหมอย
ไปไปพ่อเอ้ย ระเบิดไปนอนได้แล้ว ลูกหลานกลัว

เขาไล่เลยนะละมุนเอ้ย
ไปนอนได้แล้วลูกหลานกลัว
ใช่คือไม่ได้หลับได้นอนเดือดร้อนกันไปหมดอะค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามบ้านทุ่งแฝกตะมนต์ทุ่งโพนเบอร์นาดีจังหวัดปราจีนบุรี
เพราะว่าเจ้าละมุดเนี่ยมันมาจากป่าอุทยานแห่งชาติทัพลานนะคะ
มันยังคงมาหากินใกล้กับบ้านเรือนประชาชนอยู่ตลอด
แล้วยังมีการทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บมาด้วยคุณ
นี่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยครั้งนี้นะมายืนกินกล้วยอยู่หลังห้องน้ำ

เอ้ารีบตะโกนเรียกญาติแล้วก็เพื่อนมานะฮะ
ให้มาช่วยไล่ครับรวมทั้งจุดประทัด
แล้วก็ผลักดันให้ช้างเข้าป่าไปด้วยฮะ
ชาวบ้านบอกเลยนะทุกวันนี้
หวาดภาวะนอนนอนอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ย
เจ้าละมุดจะบุกเข้ามาอีก
ก็เลยจะต้องหาวิธีขับไล่กันไปตามที่มีนะคะ
เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยละกัน
ทำยังไงดีล่ะต้องมีการขึงสายไฟไหม

อาจจะเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนไง

ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาคนกับช้างอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับ
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียกับทั้งตัวคนแล้วก็ช้างด้วย
ใช่ครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้ครับ
เมื่อวานเราเล่าเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ถือปืนแล้วก็ไปรัวยิงปืนในผับครับ
วันนี้ครับความคืบหน้าตำรวจสามารถจับผู้ยิงได้แล้วหนึ่งคนครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนกำลังตามล่าอยู่ครับ
โอ้โหดูสิฮะยิงแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยคุณผู้ชมครับ
ดูนะคุณจูด้งจะมีคนนึงนะยิงก่อนที่เดินอยู่ด้านล่างนะ
ใช่ฮะ นี่นี่คนนี้ปังปังปังปังปังมาแล้ว

ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดเหตุที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

จากคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แล้วชายคนดังกล่าวเนี่ยฮะควักปืนออกมาครับ
ยิงรัวเลยฮะหกนัดครับขณะ
ขณะที่สถานการณ์ในร้านเนี่ยโอ้โหวุ่นวายไปหมด
ชายเสื้อแดงที่ยืนบนโต๊ะเนี่ยก็จ่อปืนไปมา
กาดในร้านต้องเข้ามาห้าม
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกกว่าสิบนัดนะคุณชนะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะเกิดขึ้นเวลาประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง
ของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
เอางี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปยังสอนอ

เพื่อสอบถามพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนั่นแหละ
และได้คำตอบแบบนี้ครับคุณชิสาคุณจูด้ง
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากชายสองกลุ่มเขามาเที่ยว

จีบหญิงคนเดียวกัน

ค่ะ แล้วก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น

ก็เหตุการณ์ก็เป็นไปตามในคลิป
แล้วในเหตุการณ์นั้นมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองคน
อ่า ครับ สองคนนี้ ได้รับบาดเจ็บเพราะว่า
เหยียบเศษแก้วไม่ได้ถูกกระสุนปืนแต่อย่างใด
โอ้นี่นะครับซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสนฉลองกรุงนะครับจับกลุ่มชายที่ใช้ปืนเนี่ย
ยิงใส่คู่กรณีได้หนึ่งคนครับคือนายนาธีอายุสามสิบเอ็ดปี
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุแต่ว่าตอนนี้ครับ
อะนี่ดูฮะนี่ แล้วก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะ
ส่วนอีกคนนึงคือกำลังติดตามอยู่นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถเก็บปลอกกระสุน
ได้สิบปลอกครับแล้วก็เป็นกระสุนปืนขนาดเก้า
มมครับ มอนะคะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างอุกอาจนะ
ดูจากในคลิปแล้วเนี่ยคือบ้านเมืองไม่มีกฎไม่มีหมายกันแล้วเหรอ
เอาปืนมายิงกันอย่างนี้ได้เหรอ อะอย่างนี้ครับทีมข่าวของเราไปยังร้านที่เกิดเหตุนั่นแหละ แล้วรัวด้วยนะ
อยากจะขอพูดคุยกับเจ้าของสถานบันเทิงหน่อย วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
โอ้โหเนี่ยไปเจอก็สภาพปิดเลย คาดว่าจะต้องปิดยาวด้วยซ้ำคุณชิสา
ค่ะ อย่างนี้ฮะทีมข่าวของเรานะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามหุ้นส่วนของทางร้าน
เขาก็ชี้แจงนะแล้วก็ให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ในคลิปตอนนั้นน่ะร้านปิดแล้ว
ยืนยันว่าร้านปิดแล้วแต่มันเหมือนกับอยู่ในช่วงชุลมุน
ค่ะ คนกำลังจะทยอยเดินออกจากร้าน กำลังจะปิดกำลังจะปิด
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ติดลม ว่า เออติดลมแบบไม่อยากไป
อารมณ์ประมาณนั้น แล้วจังหวะที่ลูกค้ากำลังจะออกกันหมดนั่นน่ะ ต่ออีกนิด
ค่ะกลุ่มคนที่เขามีเรื่องนั้นไปมีเรื่องกันอยู่หน้าร้าน
และปมเหตุก็คืออย่างที่ได้ยินกันไปเรื่องจีบหญิงคนเดียวกัน
แล้วคนที่ก่อเหตุเดินไปหยิบปืนจากรถที่จอดอยู่
แล้วนำปืนมายิงยิงไล่ยิงคู่กรณี
ตอนแรกยิงจากด้านนอกสักพักเข้ามาในร้านอีกต่างหาก
ทางร้านพยายามควบคุมสถานการณ์แล้วแต่อย่างนี้มันยาก
แล้วมันก็เกินควบคุมจริงจริงเขาว่าอย่างนั้น ผู้ก่อเหตุมีปืนอะเนาะ
ทางด้านหุ้นส่วนของร้านเนี่ยก็ยังยืนยันอีกว่า
ร้านเนี่ยจริงเขามีมาตรการด้านความปลอดภัยนะ
คือเขาคัดกรองผู้ที่จะนำอาวุธปืนเข้ามาแล้วแต่อยากขอให้เข้าใจร้านนิดนึง
เพราะว่ามันเกิดเหตุตอนที่ร้านปิดแล้วแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือเขาออกไปเอาปืนข้างนอกคือไม่รู้ว่าเอามาจากรถหรือเปล่า
ปิดก่อนเลยไม่มีกำหนดด้วยนะคะโอ้ ก็ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
มันก็ยากนะที่ลูกค้าจะตัดสินใจไปเที่ยว
ใช่ไหมล่ะ ใช่คือมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดแบบนี้หรือเปล่า
อะมาที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
โรงเรียนแห่งหนึ่งวุ่นเลยไปเจอกับจ่าช้ำรัก
จะมาง้อแฟนที่เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนไม่รู้ว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ปีนขึ้นไปบนหลังคาโรงเรียนที่สูงตั้งสิบเมตร
แล้วดูซิว่าเกลี้ยกล่อมยังไงถึงจะยอมลงมาครับ
ถ้าพี่เองไม่ได้กินพี่หมาไม่มีของขวัญให้เพื่อนดึงไว้ เดี๋ยวจับไว้ให้เพื่อนจับไว้
อ่าดูดูนี่ปีนขึ้นไปเนี่ยความสูงตั้งสิบเมตรอะ
โอ้โหแต่สักพักก็เจรจาแล้วยอมลงมา
แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าเจรจายังไงให้จ่าช้ำรักท่านนี้ยอมลงมา

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ระทึกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็น
ของเมื่อวานนะฮะภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านบึง จังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ฮะเดินทางมาถึงก็เนี่ยเจอแล้วประชาชนจำนวนมาก
คุณครูทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนบางส่วน

เนี่ยยืนดูอยู่อย่างนี้

เพราะอะไรเนี่ยครับปีนขึ้นไปบนหลังคา
โอ้โหจ่าชำรักท่านนี้ทราบชื่อภายหลังคือ
เป็นทหารยศจ่าเอกสิทธิพันธ์อายุสามสิบสองปี
สังกัดศูนย์ฝึกทหารใหม่แห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี

ตั้งแต่กลางวันคุณชิสาคุณจูด้ง

แล้วยังไงอะแฟนแฟนสาว
ที่เป็นคุณครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้

รวมไปถึงผู้บังคับบัญชาเขาก็มาด้วยเหมือนกัน

ไปตามแม่ของจ่าเอกสิทธิพันธ์
รวมถึงแฟนสาวของจ่าเอก
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นครูอยู่ในโรงเรียนนี้นะ

ทั้งแม่ทั้งแฟนช่วยคุยกันหน่อย
คุยกันอยู่ห้าชั่วโมงตั้งแต่เย็นยันค่ำแต่ก็ยังไม่ยอมลงมานะ

คราวนี้ทำยังไงต่อล่ะคะ เพื่อนทหารค่ะ เพื่อนทหารต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาไปพูดคุยกับจ่าเอกสิทธิพันธ์นี่แหละ ทำไงดี เออเพื่อน
ขอร้องให้นำให้นำเหล้าโซจูมาให้ดื่มด้วย คือชีวิตเนี่ยมันโซแซด
เลยจะต้อง ใช้โซจู
แล้วย้ำด้วยนะว่าต้องเป็นโซจูรสพีชเท่านั้น
เดี๋ยวอย่างนี้โซจูพูดไปบางคนคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้จัก
มันก็คือเหล้าเกาหลี เหล้าแบบใสเนาะคล้ายกับวอดก้า
ดิฉันเองก็ไม่ใช่สายดื่มนะแต่ชอบชื่อเขา
แต่เวลาดกเข้าไปดูในหนังเกาหลีแล้วเขาจะร้อง อุ้ย หนังเกาหลีเหรอฮะ
เอาอย่างนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้วตรงนั้นนะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามที่ร้องขอเอามาให้สองขวดนะคะ
พอเขาดื่มดื่มไปแล้วยังไม่ทันจะได้เบิ้ลขวดที่๒
ปรากฏว่า คิดได้ค่ะฉุกคิดได้ยอมลงมาในที่สุดค่ะคุณผู้ชม ยังไง
สุดท้ายยอมลงมา ๆเพราะเราโซจู แล้วต้องลดพีชด้วย อะคุณผู้ชมฮะ ค่ะเพราะโซจูแท้ หมดไปขวดหนึ่ง ใช่ โอ้โห
สาเหตุที่จ่าช้ำรักคนนี้ปีนขึ้นไปบนหลังคาจากการสอบถามนะฮะ
เขาเองก็ยอมรับว่าน้อยใจน้อยใจที่ถูกครอบครัวของแฟนสาวกีดกัน
ตอนแรกเขาเดินทางมาหาแฟนสาวที่โรงเรียนเพื่อจะเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้แหละ
แต่เคลียร์กันไม่รู้เรื่องเหมือนไม่ลงตัวมันกลายเป็นว่ามีปากเสียงเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
เขาก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปบนหลังคาประชดแฟนมันซะเลย
นี่เรียกว่า เดือดร้อนกันทั้งโรงเรียน ครับโอ้ตายแล้ว
แต่ลงมาได้ก็ดีมีสติแล้วก็ดีนะคุยเคลียร์กันนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรค่อยสงบจิตสงบใจคุยกัน ถูกต้องครับ
ปัญหาการขับรถเหมือนกันคุณผู้ชมมีแท็กซี่คันหนึ่ง
ขับสายไปสายมาอยู่บนถนนเทพรัฐบางนาตราดถนนเส้นใหญ่ใช่ไหมมีหลายเลนด้วยอันตรายไง
คุณตำรวจเห็นก็ควักเรียกโบกแล้วคุยว่าดื่มมาหรือเปล่า

ชาติมีการรับรองถูกต้อง โอ้โห วัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งแปดสี่มิลลิกรัม ก็คือเมาแหละ โอ้โหนี่ ครับ
ตามกฎหมายคือไม่เกินห้าสิบนะคะ
แต่อย่างนี้ตำรวจเขาถามชายคนนี้บอกว่าดื่มมาหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ดื่มไม่ดื่มแต่ดื่มแต่โซจู
เอางั้นเป่าเลยไหมเป่าดูเลย
เป่าแล้วก็ออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือคุณเจริญศักดิ์บุญช่วยอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
มีอาชีพขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนททหารสฤษีแปดศูนย์หนึ่งห้ากรุงเทพมหานคร ครับ
ดูหน้าตาดูตาพี่เขาพริ้มมากเลยแต่ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
อารมณ์ดีนะนี่ดูยิ้มดูยิ้มสิ ใช่คนเขาดื่มแล้วเขาอารมณ์ดีดิฉันเข้าใจนะ
แต่มากไปอาจจะผิดกฎหมายแล้วก็อันตรายด้วย ใช่ค่ะ ห้ามขับไง
แต่สุดท้ายนะคะก็อย่างที่เห็นไปว่ามันเกินกำหนดจริงๆแอลกอฮอล์เนี่ย คือเขาใช้ เลี่ยงบาลีไงผมไม่ได้ดื่มแต่ผมกินมาเลย
คือดื่มมันฟังดูเล็กน้อยแต่กินนี่ดูจริงจังนะคุณจูด้งเนาะ
ฮะเนี่ยโดยสถานการณ์นี้นะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณเจริญศักดิ์เนี่ยถูกตำรวจ
สภ.ท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับเรียกตรวจสอบระหว่างทางขับขี่
มาบนถนนแห่งนี้นะฮะเนื่องจากขับไปขับสายไปสายมา
ก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่กลับขับรถหนีครับ
คือจนกระทั่งมาจอดรถที่ป้ายรถเมล์ด้านหน้ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
ก็เลยหยุดรถเพื่อเรียกแต่กลับพยายามออกรถครับ
แล้วก็พุ่งชนใช่พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจจนล้มด้วยนะ
คุณจูด้งช่วงนี้แหละคุณเห็นไหมรถมอเตอร์ไซค์
นี่ฮะโชคดีที่คุณตำรวจมาพอดีนะฮะ
ก็เลยช่วยจับกลุ่มเอาไว้ฮะพร้อมกับแจ้งให้สนสภ.บางพลีนี่นี่
จังหวะจับกลุ่มมีดื้อด้วยนะ
ดื้อช่วงนี้ไปทำอะไรรู้ไหม ทำอะไรฮะ
ไปขอให้แม่ค้าที่ขายผลไม้ช่วยด้วย โอ้โหจะไปช่วยอะไรคุณทำผิด
เขาอ้างนี่ใช่ไหมใช่นะฮะเขาอ้างว่าแบบเนี่ยถูกกันแกล้ง

แต่จากการที่ตรวจค้นภายในรถแท็กซี่เนี่ยนะคะ
คุณตำรวจบอกเจอหลักฐานล่ะ ขวดโซจูนี่แหละชัดๆเลย อะไรบ้าง คือมันเป็นเครื่องดื่มมึนเมาของทางเกาหลีเขา
ใช่แล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเสพกัญชาอยู่ในรถด้วยนะ
คือต้องบอกไว้ก่อนนะเขาปลดล็อกแล้วก็จริงแต่เขาไม่ใช่ว่าให้คุณไปสู่เพื่อความเมามัน
แล้วมาขับขี่บนท้องถนนแบบนี้อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้สุดท้ายค่ะต้องยอมจำนวนด้วยหลักฐานนี่แหละถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

อะไปดูกันต่อนะฮะทางด้านพันธบทเอกวิโรธตัดโส ผู้กำกับสภบางพลีเนี่ย
ท่านก็บอกนะว่าหลังจากนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักแล้ว
ยังตรวจพบว่ารถแท็กซี่คันนี้ไม่ได้ต่อภาษีรถและพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถด้วย
ก็เลยต้องแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา ข้อหาไม่ต่อภาษีรถยนต์และพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ นี่
และแต่งกายไม่สุภาพนะเป็นข้อหาเปรียบเทียบปรับค่ะ
แล้วหลังจากนี้ก็จะนำข้อมูลทั้งหมดรายงานไปยังกรมขนส่งทางบก
เพื่อพิจารณาดำเนินการตักเตือนหรือให้บทลงโทษเกี่ยวกับแท็กซี่รายนี้ต่อ
สถานหนักเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ

โอ้เนี่ยคือไม่ได้มาซ้ำเติมนะคือฝากเตือนจริง
คือพี่ที่เขาขับแท็กซี่ที่ดีมีเยอะ
แต่บางทีมาเจอข่าวแบบนี้เราก็ต้องฝากเตือน

ไปดูอีกเหตุหนึ่งครับระทึกเหมือนกันครับ
มีหนุ่มคนนึงเขาจะไปเข้าห้องน้ำ

ถึงกับเพ่นป่าราบเลยครับ

อยู่กันเพียบเลยกูจะเข้าไงเนี่ย โอ้ยไปนะหมาเห่าหมาเห่าหมา

เพลงนี้เก่า เอาแต่อย่างนี้

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเขาจะไปเข้าห้องน้ำ
กำลังจะเปิดประตูเปิดซะหน่อยเฮ้
โอ้โหอยู่กันสองตัวครับเป็นสุนัขครับโอ้โห
เขาคงจะแบบร้อนแหละก็เลยเข้าไปหลบหน่อย

เลยนะแล้วก็บอกโอ้โหไปดีกว่า

พี่ปิดประตูแบบนี้น้องหมาออกยังไงล่ะครับ
ต้องถามว่าถ้าตอนเข้าเข้ายังไงก่อน
แต่ว่าตอนเท่านี้มันมีแง้มๆคุณพี่เนี่ยมันมีแง้มไว้นิด

แบบนี้เออกลายเป็นหมาอก
เลยงานนี้ เออมีแต่อบอยู่ในห้องน้ำ

แล้วกันยังมีอีกตั้งหลายจุดนี่ใช่ไหม
ครับ มาดูเรื่องนี้กันบ้าง
ชาวพุทธดูแล้วไม่สบายใจเรื่องของหลวงตาท่านหนึ่ง
ท่านดูพระแล้วจะดูซิว่าพระเครื่องเนี่ย
มีแบบว่าอิทธิฤทธิ์ได้ทำการปลุกเสกมาแล้วหรือยัง
วิธีการเช็คดูทำยังไงไปดูกันครับ
เรียนด้านไหนปู่ เมตตา มหานิยม มหาเสน่ห์ โภคทรัพย์ มหาร่ำรวย เสน่ห์หลง กินหลง ป้ายหลง เสน่ห์ยาแฝด
มหาอุด คงกระพัน แคล้วคลาด
กันพูดผีปีศาจ กันคุณไสยครบหมดแล้ว โอ้
ย่าอย่างนี้เช็คได้เลยว่าพุทธคุณของพระเครื่องที่ถืออยู่เนี่ย
เป็นยังไงเขย่าแบบนี้ยังไงต่อลูก

กองฟอดเลย คุณค่ะพระเครื่องค่ะ
ไม่ได้ใช้เครื่องดื่มอะไรอย่างนั้น โอ้ยแต่ขออนุญาตนะ

เหตุผลที่เอามาให้ดูกันเพราะ
คนที่เขาดูแล้วชาวพุทธเขาบอกไม่สบายใจ
แบบนี้เข้าข่ายอวดอุตริหรือเปล่าคุณชิสา
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะส่วนพระในรูปในคลิปนี้นะคะ
ก็คือหลวงปู่สิมพลีธรรมวโรเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าวิชัยรวมมิตร
อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะครับหลวงปู่บอกว่าเหตุการณ์นี้ถ่ายไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วนู่น
ตอนนั้นมีญาติโยมนิมนต์ไปปลุกเสกพระที่วัดพลทองจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วไปกับพระรูปอื่นตามที่เราเห็นแล้วท่านยืนยันด้วยว่าไม่ใช่การอวดอุตรินะ
เออมันอาจจะเป็นการพูดคุยกันในวงแบบ เล่นไม่ได้มีอะไร
เป็นความสิริมงคลความสบายใจ
เอออาจจะเป็นการให้พรให้ศิลป์ กับคนที่แบบว่านิมนต์ท่านไป อย่างนั้น
อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าเข้าข้างใครแต่เราก็สันนิษฐานไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านยังบอกอีกด้วยนะว่าตัวท่านเป็นคนจีน
แล้วแต่ว่าเกิดที่ฮ่องกงแต่บวชเนรมาตั้งแต่อายุยังน้อย
แล้วไปอยู่ที่อเมริกากว่า ยี่สิบ ปี แล้วกลับมาที่เมืองไทย
แล้วก็ไปจำพรรษาอยู่หลายวัดจนมาอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยก็ร่วมยี่สิบปี
เออนั่นคือที่มาที่ไปของตัวท่าน

แต่เรื่องของพุทธคุณอะไรต่างมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
ใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการผ้าเหลืองเหมือนกัน
สมัยนี้พระก็ทันสมัยแล้วก็ความจำเป็นก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการสื่อสาร
แต่คุณเชื่อไหมว่าพระท่านยังใช้วิทยุสื่อสารกันอยู่ก็มี

มันน่าแปลกใจตรงนี้ไงงั้นไปดูกันหน่อยว่าสื่อสารอะไรกันค่ะ
อาจารย์ไปไหน พรุ่งนี้พระอาจารย์มีกิจนิมนต์ครับ ปิดไฟหน้ากุฏิหรือยัง

ดีครับ ดีครับกัปตัน ทราบแล้วเปลี่ยน ฮะเดี๋ยวผมติดใจไอ้ประโยคสุดท้ายน่ะ
ฝันดีครับกัปตัน เว้ย กัปตัน เออ ตกลงใช่ใช่พระหรือว่าเป็น ตัวละครในไหนสักเรื่องหรือเปล่า เป็นกัปตันเหรอ ไม่ใช่กัปตันที่จะขึ้นขึ้นบินอะ
ไม่น่าใช่กัปตันที่จะขึ้นบิน เออแต่เขา บินเหมือนกันนะ บิณฑบาต ปิดไฟ หน้ากุฏิ หรือยัง บิน อะไรอะ
ก็คือคลิปนี้เนาะก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนพระ

อยู่กุฏิหนึ่งก็เรียกกุฏิสอง

เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ย

ก็ต้องช่วยกันดูแลความเรียบร้อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการใช้วอลหรือวิทยุสื่อสารแบบนี้

เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าโทรศัพท์ใช่ไหม

ใช้วอลสื่อสารกันได้ก็เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่ง
ต่อไปถ้าเราไปวัดถวายวอไหมคะ
ถ้าเกิดว่าวัดไหนจำเป็นต้องใช้บอกไว้เลยนะ
ถวายไปได้ผมว่าก็ได้บุญ อะ ใช่
สุดท้ายวหนึ่งวสอง แล้วสุดท้าย

ชาวเน็ตอย่างนี้ วหนึ่งว

พอแล้วเอาแค่แบบพอประมาณ

แต่เรื่องของอุบัติเหตุเราฝากเตือนกันอยู่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าง่วงอย่าขับเลยครับ
งั้นมันจะเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงมาก

ผมว่าเขาขับเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่นะ

ถ้าเราสมมุติว่าเรายังขับ

อยู่พุ่งไปชนท้ายเลยอย่างนี้ มีความเป็นไปได้ไหมว่าหลับใน
อยู่ในช่วงที่กำลังไม่ได้สติ ก็สันนิษฐานได้เพราะว่ารถพุ่งไปเลย
ไม่มีเบรกไม่มีชะลอ โอ้โหก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแบบนี้นะครับ
ถ้าแบบคิดว่าไม่ไหวพักเถอะครับเพราะอะไรรู้ไหม
ช่วงของการหลับในเนี่ยนะหนึ่งวินาทีสองวินาทีสามวินาที
เท่านั้นเองนะครับ เสี้ยววินาทีจริง เสี้ยววินาที
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับแป๊บเดียวนะครับอุบัติเหตุมาทันทีนะ
ใช่ครับ จริงนะเวลาแบบมันหลับในมันง่วงมันวูบไปเลย
ใช่ครับ นาทีนั่นแหละเราจะไม่รู้ตัวแล้วฉะนั้นเตือนกันง่วงก็ไม่ขับ
เมาก็ไม่ขับโทรศัพท์ก็ไม่ขับด้วย แต่ว่าเรื่องของวินาที จริงครับ
เสี่ยงชีวิตก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันกับรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
โหเฉียดไปนิดเดียว โอ้โหถ้าภาษาวัยรุ่นก็เกือบสู่ขิตแล้ว
มันนิดเดียวจริง คุณดูภาพกันไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ
รถบรรทุกขับมาฝั่งซ้ายมอเตอร์ไซค์มาฝั่งขวา
แต่เรายังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง
แต่เท่าที่เห็นคือมันเบียดกันมาก
มันเฉียดมันทะไหลมันกันนิดเดียวจริง
คือรถสิบล้อรถใหญ่รถบรรทุกเขาก็ขับไปถูกไหม
ส่วนรถเล็กอะเหมือนกับพูดกันตามตรงก็เหมือนกับจะกินเลนหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้นะเพราะถ้าดูรถคันอื่น
เหมือนกับว่าเขาก็อยู่เลนที่แบบว่าสุดของเขาอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ คุณ ดู ค่ะ เห็นไหม แต่ใน ช่วงที่ เกิดอุบัติเหตุเหมือนรถ มอเตอร์ไซค์ได้เลยเห็นไหม
นิดนึงเนาะ เหมือนแทบจะไปอยู่ข้างหน้ารถสิบล้อเลย
แน่ใจว่าคือออกจากซอยไหมแล้วตีโค้งไกลไปหน่อย
หรือว่ามายังไงเนอะคุณจูด้งเนาะ ใช่ฮะ
สุดท้ายคือก็ไปเฉียวไปเฉียวบางส่วนของรถยนต์นะคะ
รถคันใหญ่อะเป็นช่วงล้อไหมนี่ถ้าหากรถมันดูดเข้าไปเนี่ย
ไม่อยากจะนึกเลยนะฮะแต่สุดท้ายก็เหมือนกับรถเสียหลักนิดนึง
แล้วก็ล้มลงแบบนี้นะคะครับไม่ซ้ำเติมใครนะ
แต่เตือนกันถึงอุบัติเหตุว่าถ้าเราประมาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
เรื่องราวของอุบัติเหตุเตือนกันทุกวันเรื่องรอยยิ้มก็มีกันทุกวันด้วย
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทักทายเรากันเยอะจริงขอบคุณทุกข้อความเลยนะครับ
นะคะหนุ่มอันไทยเลยคุณนพชัยเฮียเหลียง
มีหลายคนอ่านชื่อไม่หมดแน่นอนแต่ยังไงสุขใจทุกข้อความจริงค่ะ
วันนี้ก็คงต้องลากันไปด้วยคลิปหมูสไลด์น่ารักครับ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ